คนก็แบบเรียกเป็นอาซาไม่ได้เรียกเป็นเจ

คนคงแบบเรียกว่ากำลังอินกับตัวละคร

ใช่ครับผมอาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคารนี้ก็เรียกว่า

จะเป็นจะมีบทสรุปของทุกคนเป็นยังไงฮะแต่ละชีวิตของแต่ละคน ส spoil หน่อยได้ไหม คือ ทุกอย่างที่ได้กระ
ทำมาครับ มันจะมีผลเรียกว่าผลกรรม ในตอน อืม
เหมือนกับดำเนินมาหาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว

งี้ดีกว่าอย่างงี้ดีกว่า spoil spoil หน่อย คนก็จะมองว่าเออแบบมันเลยจุด peak แล้วหรือเปล่า ยัง
คือในแต่ละตอนก็จะมีเรื่องราวของตัวละครต่าง

เพราะว่าผมก็แบบดูสดเกือบทุกตอน

อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเล่นทวิตไปด้วย

ได้เห็นไหมว่าเวอร์ชันจบจะเป็นยังไง

บทบทมันมีถูกแก้มาตอนตอนตอนที่แบบสุดท้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม

ว่าจะจบตัดอะไรเข้าออกยังไงหรือว่าอะไรยังไงครับ ลองดูกัน ถึงขั้นเห็นบอกว่าถึงขั้นที่แบบว่าขอป้าแจ๋วในกองว่าขอดูละครตัวเอง มากองกันเลยทีเดียว ใช่ แล้วก็ ใช่บอก
ผมว่าก็แล้วแต่คนดูแหละครับ
ผมว่ามันมันเราไม่ได้คาดหวัง

เล่นเล่นละครเรื่องนี้แล้วก็ได้เจอกับพี่ออฟพี่แดงด้วยแล้วก็

ชาอะไรจากพี่ออฟพี่แดงมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็ แล้วก็ได้ทำงานดีๆอย่างนี้ผมก็
สึกแบบดีใจภูมิใจครับ การที่เจอพี่ออฟมาพี่ออฟพูดถึงเรื่องนี้ยังไง บ้างอะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้น อ่าไป เข้าพี่ออฟเขาก็บอกว่าเออมันมันก็ดีแหละครับที่แบบที่ทุกคนชอบในละครเพราะว่า แรกๆเขาพี่พี่ออฟที่ที่พี่ออฟเล่าให้ฟังนะครับว่า
แรกเขาก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้าง
เยอะมากใช่ไหมครับแล้วกลัวว่าคนดูจะจะไม่เข้าถึงตัวละคร
แต่ว่าพอมันออกมาแล้วให้การตอบรับที่มันดี
ทุกคนก็อินในทุกๆตัวละครที่มันโผล่ออกมาในละครเรื่องนี้ครับอืม
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม

ดีๆ ใน เป็นโอกาสดีๆในชีวิตแล้วกันครับ จังหวะของ เราเนอะ
พอกระแสดีแล้ว อีวงอีเวนต์พ รีเซนเตอร์แน่น ไหมคะ เรื่อยๆ เดี๋ยวเข้ามาแน่นไหมฮะกระแสเราดี ก็

แต่ว่าแต่ว่าก็มีก็มีแบบแบบออกอีเวนต์กับมีติดต่อมาออกอีเวนต์กับพี่ใหม่บ้างอะไรเงี้ยแม่อะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แต่ช่วงนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึง
เพราะว่าผมถ่ายอยู่สองเรื่องครับ
ใช่แล้วมันถ่ายแบบเจ็ดวันติดกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้กำลังพยายามเร่งถ่ายละครกันอยู่
เสียดายไหมว่ากระแสดีแต่ว่ารับอีเวนต์ไม่ได้

แต่ว่าก็รับได้ในในปริมาณที่แบบไม่ไม่ได้มากขนาดที่
กระทบกับกับงานหลักที่เรากำลังทำทำอยู่อะไรเงี้ยครับ

เพราะว่ามีพี่ที่คอยดูแล้วก็คอยรับให้

คือไม่รู้ว่ามีคนติดต่อมาด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าผมว่าเท่านี้เท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ

งานละครเป็นหลักคือยึด ยึดการทำงานละครเป็นหลัก ใช่คือผม

คือหน้าที่ใดที่เราแบบได้รับมา
เราก็ต้องทำมันให้แบบเต็มที่มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ครับ
โปรเจกต์ใหม่ๆที่เมื่อก่อนบอกจะทำจะเริ่มหรือยัง เจมส์ อ่าบอกได้ยังคะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว

หลังหลังหลังละครจบน่าน่าน่าจะได้แบบออกมาให้เห็นกันนิดๆหน่อยๆแล้ว
เขินมากเลยพูดมาตั้งนานไม่ออกสักที เออนั่น

เอาผมแง้มไปก็ได้ครับคือมันเป็นเป็นงานเพลงฮะ
ใช่เป็นงานเพลงเป็นงานเป็นงานเพลงที่แบบที่เราที่เราตั้งใจทำเล่นๆขึ้นมาอะไรเงี้ ยก็อยากอยากให้เราติดตามชมใช่แล้วใช่ครับผมคือเราก็มีแบบ อ่า คือทำเองเลยทั้งหมด

เราก็ทำมาเป็นแนวเพลงที่เราตั้งใจอยากจะทำ
แต่ว่ามันต้องรอออกมาดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะมีทั้งหมดกี่เพลงอะไรยังไงเจมส์

ต้องรอดูคือคือเรียกว่าปล่อยเป็นอัลบั้มเลยเหรอ ก็
อาจอาจจะไม่ถึงเป็นอัลบั้มแต่ว่าต้องต้องรอดูว่าว่ามันเป็นยังไงครับ
คาดหวังไงบ้างกับการที่แบบว่าผ่านตัวมาเต็มตัวอย่างนี้
คือเดี๋ยวต้องไปเล่าให้ฟังตอนนั้นดีกว่าครับว่ามันออกมาเป็นยังไงอ่า